ความคืบหน้าไขปริศนาเรื่องนี้กันหน่อยครับ

หายออกไปจากบ้านขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไป

ไปเจออีกทีคือกลายเป็นศพถูกเผา
พร้อมกับมอเตอร์ไซค์อยู่กลางทุ่งนา
สภาพคือไหม้เกรียมเป็นต่อตะโกเลยนะครับ

หรือว่าเป็นการเผาอำพลางหรือไม่อย่างไร

คือสภาพไหม้เป็นต่อตะโกเลย

พร้อมกับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบกลางทุ่งนา
บ้านหนองอีดำในตัวเมืองจังหวัดมหาสารคาม หลังจากรับแจ้งว่ามีร่างคนถูกเผาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์สิครับแทบไม่เหลือเขาโครงเดิมต้นมงต้นไม้ก็ถูกเปลวไฟคงจะแรงมาก
คุณสังเกตเห็นไหมฮะปกติแล้วเนี่ยต้นไม้มันจะต้องเป็นใบสีเขียว
ใช่ค่ะ นี่คือมันเปลี่ยนสีไปหมดเลยอะแสดงว่าเปลวไฟมันคงจะสูงพอสมควรเหมือนกัน
ก็ลุกขึ้นไปไหม้ต้นไม้ที่อยู่ด้านบนด้วยนะคะ กินพื้นที่กว้างด้วยนะครับ
ร่างของนายวรุษอายุ สามสิบสี่ ปีครับถูกเผาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์สภาพคือนอนคว่ำหน้า
ลักษณะเหมือนกับคร่อมรถมอเตอร์ไซค์เอาไว้เวลาเราขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์ต้องคร่อมเอาไว้ก่อน
ค่ะ คล้ายๆแบบนั้นแต่พอโดนไฟเผาแล้วรถก็ล้มคนเองก็ร่วงลงมาครับ
ร่างเนี่ยร่วงลงมาอยู่ข้างรถ ไหม้ดำคาดว่าตายมาแล้วหลายวัน
ตามสภาพร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ รถเองก็เหลือแต่ซากเหล็กฮะ ค่ะ
เจ้าของที่ดินผืนนี้ชื่อว่าคุณสันสนีพรอายุ สี่สิบ ปี เขาก็ยืนดูการทำงานของเจ้าหน้าที่
เก็บข้อมูลหลักฐาน แล้วก็ร้องไห้ไปด้วย ทำไมเธอถึงร้องไห้ ทุกคนแปลกใจ
ผู้หญิงคนนี้ครับ เธอบอกว่านั่นคือน้องชายของเธอครับ คนที่ถูกเผากับมอเตอร์ไซค์
นั่นคือน้องชายของเธอครับ เธอร้องไห้ครับเธอบอกว่าน้องหายหายออกไปจากบ้านพร้อมมอเตอร์ไซค์
เมื่อ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เธอจำได้เลยว่ามอเตอร์ไซค์รุ่นไหนสีอะไรทะเบียนอะไร
หายไปหลายวันติดต่อไม่ได้ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความคนหายเอาไว้
ขณะเดียวกันก็ช่วยกันออกตามหาไม่เจอครับ
จริงครอบครัวคุยกันว่าถ้าวันนี้ไม่เจอก็ตั้งใจว่าจะมาจุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลางทุ่งนา
จุดทูปบอกกลางแจ้งเพื่อขอให้เจอยังไม่ทันได้จุดทูปครับก็พบข่าวเศร้า
คือร่างของน้องชายถูกเผาไหม้เป็นตอตะโกไหม้เกรียมอยู่ตรงนี้คาดว่าน้องคงจะถูกฆ่า
และอาจจะจัดฉากเผาอำพราง ให้ดูเหมือนเป็นการฆ่าตัวตายหรือไม่อย่างไร
หลังจากที่ครอบครัวมั่นใจว่านี่คือร่างของสมาชิกที่หายไปเนี่ยนะครับ
แม่ร้องไห้ตั้งแต่ตอนที่ไปรับร่างมา จุดทูปบอกร่างของลูก

เชิญวิญญาณให้กลับไปที่บ้าน

พอเคลื่อนร่างเข้าไปที่บ้านแล้วเนี่ย

ถือกระถางทูบนั่งกอดลงร้องไห้แบบนี้ครับ
แม่บอกว่า ไม่เคยมีรางสังหรณ์อะไรมาก่อน
ตั้งแต่ลูกหายไปไปหาหมอดูที่นับถือ
ก็บอกว่าลูกยังอยู่นะลูกยังปลอดภัยดีนะ
ออกจากบ้านไปแค่สองสามวันเดี๋ยวลูกก็กลับมาแล้ว
แม่ก็ยังเออสบายใจหน่อยอย่างน้อย
ก็ยังเป็นที่พึ่งทางใจให้แม่ได้มีหวัง
เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่เนาะลูกคนนี้จะกลับบ้าน
นี่ครับตอนที่ลูกยังมีชีวิตอยู่
แม่ก็เฝ้ารอเฉง้อคอดูเมื่อไหร่นะ

ก็ไม่คิดเลยว่าสุดท้ายแล้ว
ลูกจะกลับมาบ้านในสภาพแบบนี้ครับ
พอหมอก็เลยว่า โอ้เขาเพิ่งไปตัวนี่บ่เป็นหยังดอก เขาสิไปแค่สองสามมื้อเขาก็กลับมาเขาบอกเป็นหยังเขาปลอดภัยดี แม่แม่ได้ฟังแล้วแม่รู้สึกไง ชื่นใจชื่นไม่ไม่ไม่คิดอะไรแล้ว

ร่างของผู้ตายพอมาที่บ้านเสร็จปั๊บเนี่ย
ปรากฏว่ายังไม่ทันได้เริ่มสวดบำเพ็ญกุศลศพเลย
ได้รับแจ้งจากตำรวจล่าสุดฮะ
คือต้องส่งร่างไปชนะสูตรอย่างละเอียดก่อน
ต้องไปพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อน
ดังนั้นภาพที่เห็นนี่คือตอนที่มาถึงบ้านตอนแรกนะ

ถูกต้องครับและยังมีคำถามเกิดขึ้นอีกเยอะมากว่า
ตายได้ยังไงใครฆ่าหรือเปล่า

กู้ภัยก็เลยต้องขออนุญาตครอบครัวนำร่างผู้ตายออกจากบ้าน

เพื่อหาสาเหตุการตายต่อไปนะครับ
เราส่งคุณเลิฟระวีการลงพื้นที่นะคะ
ไปคุยกับชาวบ้านที่มีสวนอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ

ได้ยินเสียงคนร้องไห้ ระงมเลยก็ แปลกใจว่าเอ๊ะ คือระเบิด
ใครมาร้องไห้อยู่แถวนี้ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามเสียงไปดู
ก็เจอกับพี่สาวของผู้ตายนั่งร้องไห้อยู่
หันมาบอกเธอด้วยน้ำตาเลยบอกว่าช่วยแจ้งตำรวจให้ที
ตอนนั้นก็คิดว่าโอ้โหก็
สวนใกล้กันก็รู้จักกันอยู่ก็คิดว่าสงสัย
คงจะเป็นน้องชายที่ว่าหายตัวไปสามวันสี่วันแน่เลย
เธอก็เลยกลับมาเล่าให้กับพี่สาวฟังพี่สาวเธอชื่อปานิดา
คุณระวีการก็เลยไปคุยกับคุณปณิดานะคะ

ตรงจุดที่ผู้ตายเสียชีวิตมันมีต้นไม้ที่ว่าใบไม้ถูกเผาใช่ไหม

คือเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเธอเนี่ยเดินไปสวนใกล้กับจุดเกิดเหตุ
แล้วไปเจอกับป๊าหำครับ
หำเนี่ยเป็นอาของผู้ตายนะคะ
ก็ยังทักทายกันอยู่เลยว่าอ้าวไปไหนล่ะ
อาผู้ตายก็บอกว่าอ๋อเพิ่งไปเก็บขนุนมาเอง

ต้นที่ผู้ตายนอนตายนี่แหละไปเก็บที่ต้นนี้จนกระทั่งเที่ยงวันเดียวกัน
เธอบอกเธอเห็นกับตาเลยนะว่ามันมีควันไฟพุ่งออกมาจากบริเวณนั้น
ก็เข้าใจว่าสงสัยคงมีคนจะเผาใบไม้เผาขยะละมั้ง
ได้ยินเสียงระเบิดดังตุ้มตุ้มสองครั้งด้วย
แต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรไม่คิดว่าจะเป็นคนนะคะที่ถูกเผาอะค่ะ
กลุ่มที่ไฟลุกบักท่วมต้นบักมีน่ะมันลุกแห้ง ตอนลุกแห้งๆแล้วมันสิดังตึมเลย แม่นสูงฮอดไปนั่นน่ะ แล้วมันมันสิอันท่วมต้นบักมีน่ะหน้าแล้งก็มีแต่คนแย่บ่แดงเท่านั้นสิ สูงเลยใช่ไหม
เข้ามาสวนของเพิ่นน่ะแต่แม่ยังไม่เคยไปของจะไป
เนี่ย มีแต่ผ่านมานะแต่ของเนาะบ่เคยเข้าไปในหันจักเถี่ย ได้อยู่แต่ว่าคนบ่ค่อย แต่คนนอกเข้ามาได้ไหม

คุณเลิฟก็เลยไปตามหาอาของผู้ตายที่บอกว่าเข้าไปเก็บขนุน
ตรงจุดที่เจอศพคนตายอะค่ะก็เจอนี่ค่ะ
เขาบอกว่าก็แปดโมงเช้ายี่สิบเอ็ดมิถุนายนไปเก็บขนุนจริง

แล้วก็เจอคุณปณิดาเมื่อสักครู่นี้

แต่ตอนนั้นไม่เจอความผิดปกติอะไรเลยนะ
ช่วงค่ำถึงได้รู้ข่าวจากญาติญาติว่าหลานชายหายตัวไปติดต่อไม่ได้
ก็ไม่คิดเลยว่าศพที่เจอวันนี้จะเป็นศพหลานตัวเอง
ส่วนตัวมั่นใจเลยว่าไม่น่าใช่การคิดสั้น

ช่วงเวลาน่าจะเป็นช่วงหลังแปดโมงจนถึงเที่ยงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
ในขณะที่ความคืบหน้าทางคดีนะครับตอนนี้มีผู้หญิงสี่คนที่ไปพบกับตำรวจครับ
ตำรวจภูทรจังหวัดมหาสารคามลงพื้นที่ไปคลี่คลายคดี

ก็เชิญผู้หญิงสี่คนประกอบไปด้วย

พี่สาวของผู้ตายสองคน

ซึ่งตอนนี้กำลังตั้งท้องอยู่ด้วยนะครับ
แล้วมาเกิดเหตุการณ์สุดช็อกแบบนี้
ทั้งสี่คนนี้ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจครับ
พี่สาวผู้ตายบอกว่าหลังจากน้องชายหายตัวไปเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
ปรากฏว่ามีเพื่อนมาทวงเงินเจ็ดแสน
เพื่อนที่มาทวงเงินเนี่ยจู่บอกว่า

ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็บอกตำรวจไปหมดแล้ว
โอ้โหตัวเลขไม่น้อยนะครับเกือบล้านนะเนี่ย
ส่วนตัวของพี่สาวเชื่อว่าน้องน่าจะถูกฆ่าแน่นอน
แต่จะมาจากปัญหาอะไรสาเหตุอะไรนั้น
เธอก็ไม่รู้ยังมืดแปดด้านครับ
ขณะที่เมียของน้องนั้นยังไม่ได้เล่าอะไรให้เธอฟังมาก
เพราะว่าเมียเองก็ยังเสียใจอยู่
ในท้องก็มีลูกในขณะเดียวกันก็มาสูญเสียสามีอันเป็นที่รัก
เท่าที่ทราบน้องไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อน

ตอนนี้ทางครอบครัวขอให้จับคนก่อเหตุให้ได้โดยเร็ว
แล้วเห็นว่าตำรวจเนี่ยส่งสัญญาณที่ดีมาแล้ว
เริ่มมีเบาะแส ผู้ต้องสงสัยบ้างแล้วครับ
เบื้องต้นตำรวจตั้งประเด็นสืบสวนเอาไว้สามแนวทาง

อาจจะเป็นเรื่องการฆ่าตัวตายหรือไม่
แต่ตัดสินใจว่าทำไมต้องมาตายในที่นาของครอบครัวด้วย
อันนี้ก็ต้องไปไขปริศนากันต่อนะครับ

หลังจากที่น้องชายหายออกไปจากบ้านเนี่ย
เขาจำได้หมดเลยว่ามอเตอร์ไซค์รุ่นอะไรสีอะไรทะเบียนอะไร

เห็นเลขทะเบียนนี่คือใจนี่ร่วงแล้วนะฮะ

ก็ต้องตรวจสอบต่อไปเรื่องนี้ครับ อืม